คุณผู้ชมครับในช่วงบ่ายวันนี้อธิการบดีคนใหม่ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ
ก็จะเข้าไปประชุมกับทางด้านของคณะกรรมการควบคุมแล้วก็คณาจารย์นะครับ
ก่อนจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งอธิการบดีเป็นวันแรกนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิครับ
วันนี้ถือเป็นวันแรกในการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ของนางสาวมัธนาสานติวัฒน์
อธิการบดีคนใหม่ของมหาวิทยาลัยอาสัมชัญค่ะ
ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้จะเดินทางเข้ามาประชุมร่วมกับประธานคณะกรรมการควบคุม
รวมถึงคณะอาจารย์เพื่อที่หารือแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นักศึกษาและอาจารย์มาทำการเรียนการสอนตามปกติ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่ประจำตามจุดต่างรอบมหาวิทยาลัยกว่าหกสิบคน
สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ของนางสาวมัธนาสานติวัฒน์
หลังได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการควบคุมมหาวิทยาลัยอสัมชัน
โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา แปดสิบหก และวรรคสอง ประกอบกับมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บ สิบห้า
ของพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ให้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยอสัมชัน
โดยให้เป็นผู้บังคับบัญชาและรับผิดชอบการบริหารงานของมหาวิทยาลัย
ตามมาตรา สามสิบเก้า และมีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา สี่สิบ
ของพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชนพุทธศักราช สองพัน
มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
โดยก่อนหน้านี้นางสาวมัธนาเคยดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ร่วมกับประธานคณะกรรมการควบคุมและคณะอาจารย์
เพื่อพบปะทำความเข้าใจถึงแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ก่อนจะเริ่มทำงานร่วมกัน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบการดำเนินการแต่งตั้ง
นางสาวมัธนาสันติวัฒน์ให้มาเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดีเอแบค
ซึ่งถือเป็นการละเมิดคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของสารแพ่ง
ที่ให้ภรดาบัญชาแสงฮิรันอดีตอธิการบดีเอแบคถูกสั่งพักงาน
มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และให้นายสุธิพรเป็นผู้รักษาการอธิการบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เพื่อรวบรวมเอกสารยื่นฟ้องต่อสารรวมถึงเตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะขณะที่นายวิทยาเจริญศรี
ผู้ในการสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล เอแบค พอใจกับการแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุม
เพราะเชื่อว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นได้คัดเลือกผู้ที่มีความสามารถที่ดีที่สุด
มาช่วยแก้ปัญหาภายใน เอแบค ค่ะ สำหรับการประชุมจะเริ่มขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
สามารถติดตามความความคืบหน้าได้ในช่วงต่อไปของไทยรัฐทีวีนันทพรธวระข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยอสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิค่ะ